มาดูเรื่องราวดีที่สร้างแรงบันดาลใจกันหน่อยนะคะ

คือต้องบอกว่ามันเป็นกระแสเป็นฟีเวอร์ที่ในทางที่ดีนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องดีที่ตอนนั้นทุกคนหันมาสนใจ
มาใส่ใจแล้วก็เห็นความสำคัญของโรงพยาบาลเล็กอีกหลายโรงพยาบาลที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์
แล้วคนมาใส่ใจเรื่องการวิ่งมากขึ้น
ถูกต้องคือคุณตูนจุดกระแสหลายอย่างเลย
แล้วก็ล่าสุดค่ะมีคลิปซ้อมวิ่ง
เพราะว่าโครงการเก้าคนละเก้ากลับมาอีกครั้งแล้ว

พี่ตูน เด็กๆมารอเชียร์

มาเชียร์ มาเชียร์
โอ้ ขอบคุณมากเลย

ขอบคุณมากค่ะ โอ้โหแล้วเมียด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะ

หลังจากที่โครงการเก้าคนละเก้าครั้งที่แล้วเนี่ยคุณก้อยแฟนพี่ตูนใช่ไหม

อยู่เพราะว่าคือการวิ่งของพี่ตูนเนี่ยคือมันวิ่งระยะยาวและหลายวันมาก
เพราะฉะนั้นต้องซ้อมให้ถึงไม่อย่างนั้นเนี่ยบาดเจ็บได้
พี่ก้อยจากที่ตอนแรกโครงการเก้าคนละเก้าจำได้ไหม
ก้อยนั่งอยู่ท้ายรถแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย
ตอนนี้วิ่งข้างกันแล้วนะคะเพราะว่าพี่ก้อยเองก็ซ้อมหนักเหมือนกัน
เขาจะติดแฮชแท็กไงก้อยไม่เก่งแต่ก้อยไม่หยุด

ซึ่งนี่แหละค่ะเขาก็เลยนำคลิปสุดประทับใจนี้มาโพสต์บอกว่า
ซ้อมวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรท่ามกลางแสงแดดร้อนเผา
บนเส้นทางที่มีเนินสูงลาดชันไปตลอดทาง
แต่ภาพที่เห็นเด็กข้างหน้ากลับทำให้มีรอยยิ้มอีกครั้ง
ก็เนี่ยค่ะทักทายน้องถามว่ามาทำอะไรไม่ร้อนเหรอ

แล้วก็เดินแตะมือน้องทุกคนเลยนะคะ
ซึ่งพอถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยก่อนจะวิ่งต่อ
พี่ตูนก็สัญญาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาฟุตบอลมาให้นะ
น้องร้องเฮกันดังลั่นเลยดีใจกันนะคะ
แล้วทั้งหมดก็กลับไปวิ่งกันต่อด้วยหัวใจที่พองโต

ลืมความเหน็ดเหนื่อยก่อนหน้านั้นไปหมดสิ้น
แล้วก็พี่ก้อยก็ทิ้งท้ายบอกว่านี่แหละคือเชื้อเพลิงชั้นดี
คือแค่เราดูเราไม่ได้วิ่งเรารู้สึกแบบใจพองโต
คือจะบอกว่าการวิ่งระยะยาวเนี่ยมันเหนื่อยแล้วมันก็ล้านะ
คือตอนนี้ฉันไปวิ่งคือบางทีมันก็ไม่ไหว
รู้สึกว่าอยากจะคลานเคยมีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
แต่พอเห็นกองเชียร์มารองานวิ่งบางงานเขาจะมีกองเชียร์มารอ
เชียร์ที่มารอแบบส่งเสียงเชียร์เรามันมีแรงฮึดจริง
จากที่แบบเปรี้ยแล้วท้อแล้วพอเห็นกองเชียร์แล้วเป็นแบบไปสิ
แล้วเราก็วิ่งต่อได้มันเป็นแบบนั้นจริง แบบคิดใจเอาวะ ไปต่อนะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ตูนพี่ก้อยด้วยนะคะเพราะว่าคือเขาก็พยายามทำเรื่องดี
ทั้งที่จะให้ประโยชน์แก่สังคมด้วยเพราะว่ายังมีโรงพยาบาลอีกหลายหลาย
โรงพยาบาลจริงที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์ที่จะได้มีอุปกรณ์ดี
หรือว่ามีเครื่องมือในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่เขาเข้ามา
จะได้ไม่ต้องเกิดข่าวสลดให้เราต้องมานั่งอ่านกันอีก
รวมทั้งโรงเรียนด้วยในพื้นที่ห่างไกลตามต่างจังหวัด
เขาก็ต้องการอุปกรณ์การเรียนการสอนด้วย ช่วย กันทุกคนทำได้แบบพี่ตูนนะครับ ใช่ ค่ะ อืม